ขณะที่พักการเมืองเดินหน้ากันในการจับคั่วจัดตั้งรัฐบาลนะครับ
วันนี้ผู้บัญชาการทหารสูงสุดพร้อมกับผู้นำเหล่าทัพต่าง
ออกมาแสดงความเชื่อมั่นว่าสุดท้ายแล้วจะมีรัฐบาลเสียงข้างมากเกิดขึ้น
พร้อมกับยืนยันว่ากองทัพพร้อมทำงานร่วมกับทุกรัฐบาล

คลับและประชาชนที่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอดเป็นห่วงไม่ได้
เมื่อเพจที่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์
นำภาพขณะที่เจ้าตัวนั่งทำงานในตึกไทยคู่ฟ้าธรรมเนียบรัฐบาล
มีสายน้ำเกลือระยงระยาง
แต่ไม่นานพลเอกประยุทธ์ก็ปรากฏตัวหน้าตึกไทยคู่ฟ้า
พร้อมท่วงท่าชกลมโชว์สื่อมวลชนประจำทำเนียบรัฐบาล
เพื่อยืนยันว่าตัวเองยังฟิตและกระฉับกระเฉง
ด้านพันเอกอธิษฎชัยนุวัฒน์ผู้ช่วยโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ยอมรับว่าผลเอกประยุทธ์มีอาการอ่อนเพลียจริง

ได้ให้แพทย์จากโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า
นำน้ำเกลือมาให้ที่ห้องทำงานหนึ่งขวด
ซึ่งผลเอกประยุทธ์ยืนยันว่าตัวเองแข็งแรง ร้อยเปอร์เซ็นต์
ตาหายเป็นปกติแล้วแต่เป็นธรรมดาของคนที่มีอายุทำงานหนัก
ตอนนี้มีความสุขที่ได้ทำตามสัญญา
คือจัดการเลือกตั้งให้ผ่านไปได้ด้วยความเรียบร้อย
พลเอกพรพิพัฒน์เบญยศรีผู้บัญชาการทหารสูงสุด
พร้อมด้วยพลเอกอภิรัตคงสมพงศ์ผู้บัญชาการทหารบก
พลเรือเอกรือชัยรุดดิตผู้บัญชาการทหารเรือ
พลอากาศเอกชัยพฤกษ์ดิษยสรินผู้บัญชาการทหารอากาศ
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
และผลเอกนัทอินทรเจริญ ปลัดกระทรวงกลาโหม
ร่วมกันแถลงข่าวยืนยันกองทัพพร้อมทำทุกอย่าง
เพื่อให้บ้านเมืองสงบสุขไม่ว่าพรรคการเมืองไหนจะมาเป็นรัฐบาล
ก็พร้อมจะสนองนโยบาย ขอสังคมอย่าวิตกกังวลกับข่าวลือต่างๆนานา
เพราะเชื่อว่าท้ายที่สุดแล้วฝ่ายการเมืองจะสามารถตกลงกันได้
สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยอยู่ภายใต้รัฐบาลมาเป็นสิบเป็นร้อยปี อยู่ภายใต้การนำของรัฐบาลทุกยุคทุกสมัยทุกแบบ เพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาเลยว่ากองทัพจะปฏิบัติงานภายใต้รัฐบาลใด ภายใต้นายกรัฐมนตรีท่านใด แต่มีการวิพากษ์วิจารณ์แล้วมองกันว่าหากสุดท้ายแล้ว
หลังการเลือกตั้งไม่สามารถได้ผลสรุปที่ดีได้

เรายืนยันได้ไหมคะว่าจะไม่มีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นอีก
เราอย่าไปตั้งเป้าสิครับว่ามันจบไม่ดี
คือคนไทยต้องคิดบวก
เราอุตส่าห์เดินทางตามรถแมพมาถึงขั้นที่เรามีการเลือกตั้ง

มันแค่ช่วงระยะเวลาจากนี้ รอจนกระทั่งกกตประกาศยืนยันว่า
ใคร ได้ ยืนยันรายชื่อ
หลังจากนี้ทุกอย่างมันก็จะเกิดการฟอร์มรัฐบาลอย่างเป็นทางการ
ผมว่าในที่สุดก็สามารถที่จะมีรัฐบาลที่ ได้เสียงข้างมากจนได้
ผู้บัญชาการทหารสูงสุดยังกล่าวถึงกรณีที่โรงเรียนเตรียมทหาร
ถอดถอนชื่อของนายทักษิณชินวัตรและเรียกคืนรางวัลเกียรติยศจากดาว
เนื่องจากมีพฤติกรรมจาบจ้วงไม่รู้จักที่สูงที่ต่ำ
ซึ่งรางวัลนี้เป็นรางวัลแห่งเกียรติยศที่ผู้รับจะต้องรักษาเกียรตินั้นไว้ให้ได้
หากมีข้อมูลใดที่ผู้นั้นไม่สามารถที่จะรักษาเกียรติไว้ได้ต้องเรียกคืน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน